อยากเห็นเอกชนทำอะไร เอ่ออันนี้เนี่ยสำหรับผมมันชัดเจนที่สุดคือ
ลงทุน นะฮะลงทุน เราเนี่ยเป็นประเทศเดียวนะฮะ
ในภูมิภาคที่ระดับ ระดับในแง่มูลค่านะ
มูลค่าแท้จริงหักเงินเฟ้อเนี่ยระดับของการลงทุน
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนยังต่ำกว่าเมื่อก่อนวิกฤตปี
ศูนย์ มันเป็นอะไรที่ Amazing อันนี้คือระดับเลยนะ
ไม่ใช่อัตราเทียบกับ เอ่อ จี ดี พี ค่ะ
คือสิ่งที่เราเกิดขึ้นนี่คือปี สี่สิบนะเรา
ลงทุนเกินตัวนี่ยอม สูงมาก ค่ะ
ตอนเจอวิกฤตปี สี่สิบ เนี่ยการลงทุนทุกที่รวมทั้งเราด้วยก็แป๊กลงมา
แต่ที่อื่นเขาไต่กลับมาจนมันสูงกว่าระดับที่มันเคยอยู่
เราเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ยังยังกลับมาอยู่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์

ซึ่งมันก็นำไปสู่สารพัดปัญหาใช่ไหม
ไอ้ปัญหาที่เราคุยกันที่เราเห็นว่าแบบรายได้คนไม่ค่อยโต
ก็คือถ้าถ้าคนไม่ลงทุนแล้วประสิทธิภาพแรงงานมันไม่เพิ่ม
จะให้ค่าจ้างรายได้มันโตมันก็เป็นลำบากนะ
ตัวเนี้ยไอ้เรื่องของไอ้ผมว่าไอ้ต้นตอของหลายปัญหาที่เราเจอ
มันเป็นเรื่องของของการที่ว่าเราเนี่ย เอ่อขาดการลงทุน
ซึ่งผมก็เข้าใจถ้าพูดไปอย่างเงี้ยท่านก็ต้องบอกว่า
โอ้ยยามวิกฤตจะให้ผมลงทุนอะไร
ถ้าฝาก เป็นข้อคิดกว่าเอ่อเอ่อเอ่อมุมมองอะมุมมองหนึ่งแล้วกันนะ
ก็คือว่าคือคือคือคือเราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับว่าโลกโลกข้างหน้าเนี่ยหลังโควิดอะ
มันจะไม่เหมือนกับไอ้โรคช่วงก่อนใช่ไหมฮะ
การที่เราจะหาเนี่ยไอ้แบบว่าไอ้ไอ้ไอ้เทรนด์ใหม่มันคืออะไร

แต่ถ้าเราหวังคือถ้าเราคิดในหมวกว่า เออลงทุนในของเดิมๆ
ไอเนี้ยมันคงคิดออกว่าจะลงทุนอะไร เช่นว่าโอเค คือถ้าไล่นะ
ว่ามันมันเหมือนกับมันมันมันถึงจุดที่มันคงต้องต้องต้อง ต้องเปลี่ยนนะครับ ค่ะ
ลงกันมาอันอันที่ชัดก็เอาพวกพระเอกของเราก่อนก็ได้
แบบแบบยานยนต์ใช่ไหมฮะคือคำถามอันนึงคือยานยนต์
แนวทางในอนาคตเนี่ยมันก็มี เป็นโจทย์ที่ที่ที่เอื้อต่อการลงทุน
อิเล็กทรอนิกส์เราเองเนี่ยค่อนข้างเอ่อ ล้าหลัง มาก เ อืมค่ะ
เทียบกับเวียดนามคือเดิมเนี่ยเวียดนามเนี่ยส่งออก
อิเล็กทรอนิกส์ไม่เห็นฝุ่นเราเลยนะฮะ ตอนนี้เขาแซงเราไปเป็นหลายเท่า ค่ะ
แล้วเพราะว่าไอ้กระแสของ อิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ๆเนี่ยอย่างเราอยู่ฮาร์ด
ก็เอาง่ายๆที่ที่เรารู้ว่าเป็นปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องท่องเที่ยว ค่ะ
เดิมนักท่องเที่ยวเราปีละ สี่สิบ ล้าน โอกาสที่จะเห็นกลับมา สี่สิบ ล้านคงใช้เวลานาน
แต่ว่าถ้ารูปแบบการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนซึ่งเราก็บอกเราคงไม่ได้อยากเน้นไอ้เรื่องของจำนวนหัวเฉย
แต่เราต้องการเน้นเหมือนที่ท่านรองนายกได้พูดอะเป็นเรื่องของคุณภาพใช่ไหมฮะ
เราต้องการแบบแทนที่คนจะมาเนี่ยมาอยู่เมืองไทย โดยเฉลี่ยอยู่ เก้า วันจ่าย วันละ ห้าพัน กว่าบาทเราไม่ต้องการละ
เราต้องการให้เขาอยู่นานขึ้นนะฮะมากกว่า เก้า วันเยอะ และจ่ายมากกว่าวันละ ห้าพัน บาทเยอะ
มันก็คงไม่ใช่แบบโรงแรมแบบเดิมๆ หรือที่พักแบบเดิมๆ อันนี้ก็ need การลงทุนไปอีก
ก็เลยแค่แค่เอ่ออยากจะจะจะแนะเนี่ยว่าแบบเออด้วยด้วยคือถ้ามองไกลมองยาวแล้วมองด้วยสภาวะตอนนี้อย่างที่บอกการเงินก็เอื้อใช่ไหมฮะสภาพคล่องก็มีดอกเบี้ยก็ต่ำก็
แล้วถ้ามีการลงทุนได้ในประเทศนะฮะก็จะช่วยเรา บริษัทไทยเราผมเข้าใจคือเราบริษัทไทยเราที่ลงทุนน่ะ มีที่ลงทุนแต่มักจะไปลงทุน
เพื่อประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก็อยากจะนะฮะเพื่อแบบในยามนี้เนี่ย
ครับมันมีการลงทุนในไทยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงานไทย
เพิ่มรายได้ไทยเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ที่ดีครับ